คุณผู้ชมครับเรื่องของค่าแรงสี่ร้อยบาท
ซึ่งถ้าดูนโยบายหาเสียงของเพื่อไทยเนี่ยนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น
จะพยายามดันค่าแรงไปให้ถึงหกร้อยบาท
แต่ทีนี้ในช่วงของบันไดขั้นแรกเนี่ยนะครับ สี่ร้อย บาท
นายกรัฐมนตรี ได้พูดถึง ในประเด็น นี้ครับ ดูเรื่องเงินเดือนเพราะว่า
ได้สั่งกระทรวง แรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศึกษาความเป็น ไปได้ ทางกระทรวงแรงงานเอง ก็ยังกำลัง พิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่
เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งครับ
การขึ้นเงินเดือนค่าราชการด้วยนะครับ
โดยทางนายกรัฐมนตรีครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
พูดถึงการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ
แล้วก็การปรับอัตราเงินเดือนข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
บอกว่าได้สั่งการให้คณะทำงานศึกษาดูความเป็นไปได้
แล้วก็มารายงานภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ
ส่วนจะขึ้นได้ภายในปีงบประมาณไหนต้องดูอีกครั้ง
เรื่องนี้เคยพูดไปแล้วครับว่าเงินเดือนข้าราชการ
และค่าแรงขั้นต่ำนั้นไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะครับ
ปัจจุบันค่าครองชีพสูงขึ้นก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน
ถามว่าจะสอดรับกับค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยไหม
นายกบอกว่าหลักการถือว่าสอดคล้อง
แต่จำนวนเงินเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นก็ต้องว่ากันไปแต่ละภาคส่วนนะครับ
ในส่วนของแรงงานครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่าอาจจะอาจจะนะครับไม่ได้สี่ร้อยบาทในทุกพื้นที่ครับ กระแสข่าวเลยมีมีมีมีมีเอกสารเลยครับว่าให้